อดีตเป็นนางแบบเซ็กซี่
ตอนนี้เธอป่วยเธอเป็นมะเร็งนะคะ
เป็นมะเร็งปากมดลูกระยะสุดท้าย
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปหาถึงที่บ้านเลยนะ
วิราลักษณ์สุทธิประภาเป็นอดีตนางแบบสาวชื่อดังค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยเธอมาอยู่กับครอบครัวที่บ้านปรางไม้ที่ตำบลสระประดู่
วิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะเพราะว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะสุดท้าย
ซึ่งถ้าเกิดจำกันได้ช่วงประมาณสักสัปดาห์ที่แล้ว
เธอก็มีการไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊กเธอก็ร้องห่มร้องไห้
ให้เห็นท่าทางของเธอที่เปลี่ยนไป
อันนี้คือยังไม่ใช่ภาพล่าสุดนะคุณผู้ชม
เพราะว่าภาพล่าสุดคือเธอผมสั้น
แล้วดูผอมแห้งแรงน้อยไม่มีแรง
บอกว่าต้องใส่ผ้าอ้อมตลอดเวลา
ต้องมีคุณแม่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด

ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะคะ
ทีนี้พอทีมข่าวเข้าไปพูดคุยกับเธอ
ก็ทราบว่าตอนนี้เธอไม่ได้มีรายได้อะไร
มีแต่รายจ่ายโดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาลค่าเดินทางไปโรงพยาบาล
อุปกรณ์พวกสายยางผ้าอ้อมสำเร็จรูปแล้วก็ของใช้ต่างๆ
นี่เห็นไหมคือภาพเมื่อก่อนของเธอเป็นผู้หญิงที่สวยหุ่นดีหน้าตาดีเลย
แต่ว่าตอนนี้เธอบอกว่าชีวิตเธอเปลี่ยนไปนะคะ
แม่ของน้องมะนาวเนี่ย ต้องพยุงเธอไปขึ้นรถ ครับ
เพื่อพาไปโรงพยาบาลวิเชียนบุรี
แล้วดูสิคะกว่าจะไปถึงรถได้ต้องใช้เวลาเลยนะ
เพราะว่าคุณมะนาวเธอก็มีอาการเหนื่อยต้องนั่งพักต้องดื่มน้ำเป็นระยะ
ดังนั้นค่ะเราก็เลยบอกคุณผู้ชมเลยละกัน

เลขที่บัญชีให้อยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ
นางสาววิราลักษณ์สุทธิประพา

หรือว่าจะโทรศัพท์ไปสอบถามคุณแม่ก็ได้นะคะ

แปด ศูนย์ สอง สาม แปด เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เผื่อเธอยังขาดเหลืออะไรจะได้ช่วยเหลือกัน

รวมถึงข้อความผ่านทางไลน์หน้าจอด้วยนะคะ
ส่งเข้ามาได้เผื่อเธอดูอยู่จะได้มีกำลังใจ

โอ้โหชีวิตคนเรานี่ไม่แน่ไม่นอนจริงนะฮะ
แต่ว่าคุณมะนาวแม็กซิมถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวนะก่อนหน้านี้นะฮะ

ตอนนี้คุณแม่ต้องดูแลเธออย่างใกล้ชิดนะครับ